พาคุณผู้ชมไปดูกันว่าแหล่งแร่ทองคำในประเทศไทย

ซึ่งข้อมูลจากกรมทรัพยากรธรณีเบื้องต้น

จุดนี้ครอบคลุม สามสิบเอ็ด จังหวัด
และหนึ่งเก้าจุดนี้ก็มี สอง จุดที่ได้รับประทานบัตร
ให้อนุญาตทำแหล่งแร่ทองคำได้ก็คือพิจิตรแล้วก็เลย

ติดตามเรื่องนี้ทั้งหมดได้จากรายงานครับ
ข้อมูลจากกรมทรัพยากรธรณีระบุว่า
ประเทศไทยมีพื้นที่ที่มีศักยภาพ
เป็นแหล่งแร่ทองคำ เก้า บริเวณ
คือ อำเภอเมือง เชียงคาน ปากชม จังหวัดเลย
ต่อเนื่องไปถึงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
และอำเภอน้ำสม อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดอุดรธานี
บริเวณอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
และอำเภอวัฒนานครจังหวัดสาแก้ว
บริเวณอำเภอลองอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
ต่อเนื่องถึงอำเภอศพปราบอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
และอำเภอศรีสัชนาลัย ทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย

และอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
บริเวณอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
ผ่านอำเภอบ้านบึงบ่อทองจังหวัดชลบุรี
ไปจนถึงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
และอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
บริเวณอำเภอทับสแกบางสะพาน
และบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีคันธ์
ต่อเนื่องไปถึงอำเภอประทิวและท่าแซะจังหวัดชุมพร
บริเวณอำเภอสุขิริน แว้ง และระแงะจังหวัดนราธิวาส
และบริเวณตอนใต้ของจังหวัดยะลา
บริเวณอำเภอสังขละบุรี ทองผาภูมิ
และไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
บริเวณอำเภอเมืองอำเภอวังโป่ง
และลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร
อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
อำเภอโคกสำโรง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี
ที่ผ่านมากรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
บายการสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำไปแล้วสองรอบ มีการสำรวจแร่ทองคำไปแล้ว
สามจุดห้า ล้านไร่ทั่วประเทศ เริ่มประกาศนโยบายการสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำรอบที่สาม
ที่กำลังผลักดัน โดยครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
และครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แหล่งทองคำในประเทศที่มีการทำเหมืองในปัจจุบัน
มีการทำเหมืองทองอยู่สองเหมือง หนึ่ง แหล่งทองชาตรี
บริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดมหาชนจังหวัดพิจิตร สอง แหล่งทองภูทับฟ้าบริษัททุ่งคาฮาเบอร์จำกัดมหาชน
หรือบริษัททุ่งคำจำกัดจังหวัดเลย ทั้งสองพื้นที่ที่มีการทำเหมืองทอง
มีเสียงคัดค้านจากชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะบริษัทอัคราต้องหยุดการดำเนินกิจการเหมืองแร่ทองคำตามมติครม.
สำหรับบริษัทอัครายังมีประธานบัตรทำเหมืองแร่ทองคำอีกทั้งหมด สิบสาม พื้นที่
สามพันสามร้อยหกสิบสอง ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่จังหวัดพิจิตร แปด แปลง
เนื้อที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ ซึ่งพื้นที่ สาม แปลงจะหมดอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ส่วนอีก ห้า แปลงจะหมดอายุในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขณะที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีประธานบัตร ห้า แปลง
ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ไร่ โดยหนึ่งแปลงจะหมดอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
และอีกสี่แปลงหมดอายุปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขณะที่บริษัททุ่งคำจำกัด
กรมทรัพยากรธรณีออกอาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่ทองคำแก่บริษัททุ่งคำจำกัด
จำนวน สามสิบสี่ แปลง เนื้อที่ สามแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่
และประธานบัตร หก แปลง รวมพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่
บริษัททุ่งคำได้รับประทานบัตรทำเหมืองทองคำที่ภูทับฟ้าจังหวัดเลยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินสมัยนายทักษิณชินวัตร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน